เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเหตุยิงกันอุกอาจเพราะว่า
จิ๊กโกรุ่นใหญ่คนหนึ่งเขาอุกอาจนะคะ
เอาปืนไปยิงคู่อาริกลางตลาดสาหัสปางตาย
และทีนี้ตำรวจเขาไปพบหลักฐานกล้องวงจรปิด
ซึ่งเห็นว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขึ้นรถยนต์ของเพื่อนหลบหนีนะคะ
จากเหตุการณ์ยิงกันจนมีผู้บาดเจ็บสาหัสถูกยิงห้านัดปางตายเหตุเกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่ง
วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาที่ตลาดนัดรัศมีอนันต์หมู่ หก ตำบลบางหัวเสือ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายสมคิตเกรดแก้วหรือนายจ๊าบหัวป่าอายุห้าสิบปี
ถูกคนร้ายบุกเดี่ยวยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าลำคอ สอง นัด ใต้รักแร้และหลัง สาม แห่ง อาการนี่คือสา
ตัวผู้ก่อเหตุค่ะคือนายสุภวิทย์สายธนูอายุสามสิบห้าปีชื่อเล่นคือต้นหรือฉายาต้นรั่ว
เป็นคู่อริกันนะคะเคยใช้อาวุธปืนยิงในจ๊าบมาแล้วถึงสองครั้งแต่ถูกตำรวจจับกุมตัว
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาจนมาก่อเหตุครั้งนี้ค่ะ
พยานบอกว่าขณะเกิดเหตุในจ๊าบเนี่ยมีอาการเมา
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาเจ้าของร้านอาหารจุดเกิดเหตุหลังปิดร้านเพื่อพูดคุยตามภาษาคนรู้จัก
แต่ไม่นานปรากฏว่าคนร้ายขี่จักรยานยนต์เข้ามาค่ะแล้วก็เรียกชื่อไอ้จ๊าบไอ้จ๊าบอย่างนี้นะ
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น สามถึงสี่ นัดและนายจั๊บก็วิ่งหนีล้มฟุบไปที่พื้น
ส่วนตัวคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หนีไป
ภรรยาของนายจ๊าบผู้ถูกยิงนะคะก็บอกว่าตอนนี้อาการสามีคือห้าสิบห้าสิบเลยค่ะ
ยังต้องรอการผ่าตัดส่วนคนที่ยิงสามีก็คือพี่ชายแท้ของเธอเอง
เพราะทั้งคู่เคยมีปัญหากันมาก่อนอะปรากฏว่ามีความสัมพันธ์กันทางทางสายทางญาติด้วยเนี่ยนะคะเป็นญาติกัน
เพราะว่าทางผู้ยิงเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ของเธอ
ทีนี้ทั้งคู่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเมาเมื่อไหร่มีปัญหาตลอด
แล้วพี่ชายก็เคยยิงนายจ๊าบมาแล้วจนถูกดำเนินคดีอย่างที่เราบอกไป
แต่ว่าพี่ชายเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาเธอก็เลยเชื่อว่าพี่ชายคงโกรธแค้นที่ในจ๊าบไปแจ้งความนะคะ
อืมล่าสุดวันนี้พันตำรวจเอกจักรพงศ์นุชพดุงผู้กำกับสภ.สำโรงใต้
ก็เลยประชุมชุดสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
หลังจากสารจังหวัดสมุทรประการอนุมัติออกหมายจับแล้วนะคะ
นายสุภวิทย์หรือต้นรั่วสายธนู
ตำรวจก็ตั้งชุดไล่ล่าแล้วล่ะค่ะจะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
ทางตำรวจต้องการให้ผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัวด้วย
เพราะว่าเป็นบุคคลอันตรายและยังมีคดีค้างเก่า
นอกจากนี้ทางชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง

ก็เลยไล่หาวงจรปิดเส้นทางที่หลบหนี
ปรากฏว่าก็ไปได้ภาพมาค่ะนะคะว่า
หลังจากก่อเหตุผู้ก่อเหตุขึ้นรถเก๋งค่ะ
หลบหนีไปซึ่งกล้องวงจรปิดจุดตู้ยามบางฝ้าย

บันทึกภาพรถยนต์คันนี้เอาไว้เนี่ยค่ะ

เพราะว่าในต้นรั่วบังคับให้เพื่อนชื่อนายมนตรี
หรืออันสินชัยขับรถคันนี้ไปส่งที่ซอยวัดใหญ่

ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชิญตัวในมนตรีไปสอบปากคำ

จากการสอบปากคำนายมนตรีเนี่ยเขาเล่าว่า

แล้วก็ขอให้ขับรถพาไปทำธุระหน่อย
มนตรีก็ขับไปจอดที่ทางเข้าตลาดที่เกิดเหตุ
จากนั้นนายต้นรั่วลงจากรถไปได้สักพักอะค่ะ

ทีนี้ขอให้ไปส่งที่ซอยวัดใหญ่พื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดี
โดยนายมนตรีก็ไม่ทราบว่านายต้นรั่วเนี่ย
คือก่อนจะขึ้นรถกลับมาเนี่ยคือไปเกาะเหตุยิงคนเอาไว้แล้วนะคะ
เจ้าที่ตำรวจยังติดตามตัวอยู่นะคะ